ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าขอลองสร้อยคอหน่อย

พอลองได้ปุ๊บเท่านั้นแหละคุณ
จะออกจากร้านแต่ออกไม่ได้

คล้ายกับว่าพอเข้าไปปุ๊บถ้าชิงทองมาได้

คือร้านเนี่ยเขาสังเกตลูกค้า นะฮะนี่สร้อย ใช่
แรกที่เอาให้ลองสวมใส่ในคอไม่ได้
ทีนี้ก็เลยขอลองเส้นใหม่ได้ไหม

คุณผู้ชมฮะพอลองเส้นใหม่ที่มันยาวกว่าก็เลยสวมใส่เข้าไปได้
และทำทีทำท่านะเหมือนจะยกโทรศัพท์ขึ้นบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงิน
มุมนี้ก็เห็นชัดเจนคือกล้องเขามีหลายมุมนะคุณนะ
เห็นชัดเจนนี่และอยู่นะก็จะออกจากร้านไปเฉยเลย
แล้วประตูมันล็อกคุณดันก็ไม่ได้ดึงก็ไม่ได้

ยิ้มแหย่กลับเข้ามาแล้วบอกว่าแค่แหย่เล่นครับ

คุณผู้ชมคิดว่าเขาเชื่อไหมล่ะเจ้าของร้านหรือพนักงานไม่เชื่อ

ทีนี้พอยิ้มแหยกลับเข้ามาถอดสร้อยคืน
พนักงานกับเจ้าของร้านเรียกตำรวจเลยจ้า
ใช่เพราะว่ามีจังหวะที่เขายกมือไหว้ด้วย

จริงมีภาพอีกมุมใช่ไหมขอดูอีกมุมหน่อย
ก็จะเห็นมุมของการยิ้มแหยได้ชัดเจน
เขาก็ยกมือขอโทษแบบนี้
เจ๊ผมไม่ได้จะเอาผมก็แค่แห่เล่น

กล้องวงจรปิดเห็นพฤติการทั้งหมด
นี่คุณขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
สุดท้ายนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบที่ร้านทองห้างทองสุวรรณหาดใหญ่
เทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลานี้นะครับ
ก็ต้องมาจับกลุ่มควบคุมตัวคนร้าย
ก็คือนายนัทธนลขวัญทองอายุยี่สิบเจ็ดปี

มอบตัวแต่โดยดีคุณก็ถูกขังอยู่ในร้านนะฮะ
ส่วนหน้าร้านก็พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงินของเขาเนี่ย
จอดติดเครื่องอยู่เตรียมพร้อมที่จะขี่หลบหนีได้ทันที
หากก่อเหตุเสร็จนี่คุณจะผลักจะดัน

ขณะที่เจ้าของร้านทองนะเจ๊พิวาพร

เห็นแล้วล่ะคนร้ายมีพฤติกรรมน่าสงสัย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านไม่ดับเครื่อง

เมื่อคนร้ายลงมือก่อเหตุนะ

คนร้ายถูกขังเอาไว้ไม่สามารถหนีออกไปได้
แล้วเขาก็พยายามต่อรองงั้นปล่อยผมก่อนได้ไหม
เจ๊บอกปล่อยไม่ได้ต้องรอก่อนรอใครรอตำรวจฮะ
สุดท้ายตำรวจมาควบคุมตัวแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์

ขณะที่ผู้ต้องหาสารภาพว่าต้องการหาเงินไปเที่ยวปีใหม่
ก็เลยขี่รถจากบ้านพักในอำเภอสะดาว

และจากการตรวจสอบยังพบว่าผู้ต้องหาคือนายนัทธนนท์
พ้นโทษในคดีชิงทรัพย์ออกจากคุกได้ไม่นาน

เรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่าร้านทองเขาก็มีมาตรการในการป้องกันนะคุณนะ
โดยเฉพาะประตูนิรภัยอะไรแบบนี้นะ
คุณเข้ามาก่อเหตุคุณออกไม่ได้คุณก็ถูกขังอยู่แบบนี้
ส่วนพนักงานหรือเจ้าของร้านเขาก็ไปซ่อนตัวอยู่ข้างหลังได้
แล้วกดออดปุ๊บตำรวจก็มาทันที
แล้วกรณีนี้ที่สำคัญคือเขาไม่มีอาวุธปืนด้วยแหละ
ถ้าเกิดเขามีอาวุธปืนคือเขาอาจจะแบบยิงกระจกแล้วออกไปไง เออนะครับ